เรื่องความเชื่อที่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลในตำนาน

แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาบกันไป
วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้สาม

กับการให้โชคมีที่ไหนอย่างไรบ้างไปดูจ้า

ที่สร้างเป็นหนังและละครมาแล้วมากมาย
ที่วัดมหาบุตรกรุงเทพมหานคร
โดยศาลแม่นาคจะตั้งอยู่บริเวณด้านในสุดของวัด

ก็มีทั้งขอพรเรื่องความรัก
ขอเรื่องเกณฑ์ทหาร ซึ่งก่อนวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลออกหนึ่งวันนั้น
ทางวัดก็จะเปิดให้มาขอพรได้ตลอดแบบทั้งคืนค่ะ
สำหรับการไหว้ขอพรที่ศาลแม่นาคนั้น
ตรงทางเข้าศาลก็จะมีชุดสำหรับไหว้
ประกอบด้วยทูบสองดอก เทียนหนึ่งเล่ม พวงมาลัยหรือดอกไม้
ซึ่งเราจะต้องจุดธูปเทียนด้านล่างของศาล
แล้วค่อยขึ้นไปแปะแผ่นทองที่ย่านาคด้านบนค่ะ
โดยมีข้อห้ามคือห้ามปิดทองที่ใบหน้า ดวงตา และริมฝีปาก
แต่ให้ปิดทองขอพรย่านาคที่ฝ่ามือเท่านั้นค่ะ
รวมถึงห้ามเทน้ำมันพรมน้ำอบและรดน้ำย่านาคเด็ดขาด
ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นี้เองทำให้ศาลแม่นาคพระโขนง
จะมีนักเสี่ยงโชคจากทั่วทุกสารทิศมาแสวงหาโชคลาภ
อย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว
เมื่อเอ่ยถึงวัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
หลายคนจะนึกถึงราชินีลูกทุ่งผู้ล่วงลับพุ่มพวงดวงจันทร์
เพราะที่วัดนี้ได้มีการรวบรวมข้าวของที่เกี่ยวข้องกับพุ่มพวง
ให้แฟนเพลงได้แวะเวียนมาระลึกถึงนักร้องในดวงใจ
หรือที่เรียกกันว่า ศาลพุ่มพวงดวงจันทร์
ซึ่งนอกจากจะมีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆแล้ว
ภายในวัดยังมีหุ่นรูปปั้นพุ่มพวงตั้งตามจุดต่างถึงห้าหุ่น
เพื่อให้คนที่มีจิตศรัทธามาเคารพสักการะ
โดยแต่ละหุ่นนั้นก็จะมีการขอพรในแต่ละเรื่องที่ไม่เหมือนกันนั่นเอง
และในทุกวันที่ สิบสาม มิถุนายนของทุกปี
ซึ่งเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
ทางวัดก็จะมีการจัดงานรำลึกอยู่เรื่อยมา
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนถึงปัจจุบันนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับใครที่อยากเข้าไปไหว้ที่วัดทัพกระดาน
ก็สามารถไปขอพรที่จุดต่างๆกันได้
และที่สุดท้ายตลอดข่าวขอพากันไปที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์บนดาดฟ้า
ของสถานีตำรวจพลับพลาชัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อยี่กอฮงผู้ยิ่งใหญ่
เจ้าพ่อยี่กอฮงมีนามเดิมว่านายเตี่ยงแซ่แต้
สาเหตุที่ทำให้บรรดาคอนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนิยมมาขอโชคที่นี่
เป็นเพราะในสมัยที่ท่านมีชีวิตอยู่
ท่านเป็นคนที่นิยมชมชอบในการเสี่ยงโชคเอามากนั่นเอง
ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเจ้าพ่อยี่กอฮงอากงของนักเสี่ยงโชค
เป็นผู้มีโชคดีมีโชคทางการเสี่ยงโชค
จึงทำให้ผู้ที่ได้ยินชื่อเสียงของท่าน ต่างพากันหารูปเคารพมาเคารพบูชาเอาไว้ค่ะ
โดยก่อนวันออกสลากินแบ่งรัฐบาลหนึ่งวันจะเป็นวันที่มีผู้มาขอโชคกันเยอะที่สุด
และนี่ก็เป็น สาม สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนในตำนานกับการให้ที่ตลอดข่าวของเรารวบรวมมาไว้
ใครที่อยู่ใกล้กับสถานที่ไหนก็ไปขอพรกันได้เลย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่งทางใจเพื่อยึดเหนี่ยวจิตใจเท่านั้นนะคะ

คือมันเป็นเรื่องของความเชื่อนะใครก็มีความเชื่อความศรัทธาด้านนี้ก็ว่ากันไปอันนี้ก็ไม่ได้